เป็นไงบ้างคะได้ไปเจอน้องตายล่ะไม่ใช่ตายล่ะ
ก็ไปเจอมากับตายนะคะก็
พูดคุยกันเนี่ยก็คือจะมี

ก็จะมีโมแล้วก็มีทีมแพทย์อยู่ด้วย

เท่าที่เจอก็เขาก็ค่อนข้างจะรู้สึก
ใจชื้นนะที่แบบได้เจอคนที่เขารู้จักหรืออะไรอย่างนี้
เหมือนอย่างที่หลายคนได้เห็นว่าเขายังมีความหวาดกลัวอยู่บ้างหรืออย่างนี้ค่ะ
กับคนภายนอก
พอทีนี้พอเขาเจอบุคคลที่เขาคิดว่าเป็นความทรงจำที่ดี
เขาก็จะรู้สึกใจชื้นขึ้นมานิดนึง
ว่าเขาเจอเพื่อนเขาเจออะไรอย่างนี้ค่ะ
มันก็จะเป็นความรู้สึกที่เขารู้สึกว่าเออสบายใจขึ้น

ทีนี้ก็ในส่วนของตัวเขาในการรักษาเนี่ยค่ะ

ก็อธิบายอะไรมากไม่ค่อยได้
เพราะว่าต้องอยู่ในความดูแลคุณหมอ
แล้วก็รายละเอียดต่างก็ แล้วแต่คุณหมอจะประเมิน
เพราะว่าตัวโมเองก็ไม่ได้รับรู้ข้อมูลช่วงที่เขาหายไปจากโมสักเท่าไหร่อย่างนี้ค่ะ
ในการรักษาและค่าใช้จ่ายต่าง
ตรงนี้ก็คืออยากจะบอกหลายคนว่าไม่ต้องเป็นห่วงในส่วนของค่าใช้จ่าย
เพราะว่าหลายหน่วยงานก็พร้อมที่จะช่วยในเรื่องของการรักษา
แล้วก็ท่านผอเองเขาก็เต็มที่กับตรงนี้นะคะ
แล้วก็ ส่วนหนึ่งก็คือโมก็ไม่ค่อยอยากให้หลายคนรู้สึกว่าพอเป็นตายแล้วเนี่ยจะได้รับสิทธิพิเศษมากกว่าคนอื่นจริง
จริงแล้วไม่ใช่ค่ะอาจจะเป็นช่วงของความเขาเรียกว่าอะไรคะด้วยความที่มันอยู่ในกระแสของสังคม
มันเลยเหมือนถูกได้รับการดูแลพิเศษกว่าหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
จริงแล้วไม่ได้อยากให้รู้สึกแบบนั้นนะคะว่าเป็นดาราแล้วได้รับสิทธิพิเศษหรือเปล่า
ได้รับการตอบรับเยอะกว่าหรือเปล่าได้เงินเยอะกว่าหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
จริงตรงนี้ก็หลายคนก็ถามโมค่อนข้างเยอะเหมือนกันในเรื่องของการเปิดบัญชีช่วย
หรือว่าอะไรพวกนี้ซึ่งก็ต้องอธิบายนิดนึงว่าการเปิดบัญชีช่วยมันไม่ได้แก้ปัญหาได้ทุกอย่างนะคะ
ในเรื่องของการเงินเนี่ยตรงนี้ตายเขาอยู่ในที่ที่ไม่ต้องห่วงเขาแล้ว
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่จำเป็นจะต้องระดมทุน เพราะว่ามันจะมีปัญหาตามมาอีกเยอะเหมือนกันว่าใครจะเป็นคนดูแลเงิน
แล้วก็การเบิกจ่ายมันเป็นยังไงอีกหน่อยจะมันมีปัญหาตรงนี้หรือเปล่าอะไรอย่างนี้
เพราะฉะนั้นก็ได้คุยกับคุณหมอไปแล้วล่ะว่าในส่วนนี้เราตัดทิ้งไปได้เลยเพราะเขายังไม่ได้มีความจำเป็นที่ต้องใช้เงินเยอะอะไรเลย
ตอนนี้จำเป็นอยู่แค่เขาจะต้องรักษาสภาพจิตใจของเขาให้ดีขึ้นเรื่อยให้ความร่วมมือกับคุณหมอ
คนรอบข้างครอบครัวแล้วก็ ญาติญาติอะไรอย่างนี้ก็ต้องให้ความร่วมมือกับคุณหมอ
อาจจะต้องใช้เวลาหรือไม่ต้องใช้เวลาอันนี้ขึ้นอยู่กับ การตอบสนองกับยาด้วยกับอ่า
หลายอย่างนะคะเพราะว่าเขาเองก็เคยประสบอุบัติเหตุด้วย

อาจจะหลายปีแล้วแต่เขาเหมือนผ่าสมองเลยตอนที่รถชน

ย้อนถามนิดนึงได้ไหมว่าตอนที่ไปเจอกันเลย เราได้พูดทักเขายังไงบ้างแล้วเขาทักเรากลับว่ายังไงบ้าง
ก็ถามว่าเราเขาเดินเข้ามาเขาเห็นเรา
เขาก็แบบอยากจะกอดแหละแต่เขาคงไม่กล้า
เขาบอกว่าเขาเกรงใจเขาบอกว่าเขาเกรงใจ
ก็เลยจับมือเขาแล้วก็ถามว่าเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างนี้
เขาก็บอกว่าจำไม่ได้แล้วเขาพูดว่าอะไร
แต่เขาก็เหมือนน้ำตาคลออะไรอย่างนี้นะ
โมก็เลยเออมากอดกันซิอะไรอย่างนี้

ใช่เราก็ถามเหมือนกันเราก็แอบงงเหมือนกันนะ
จำได้ได้ไงเราทำหน้าฉีกมาขนาดนี้แล้ว พี่โมย้อนกลับไปถึงตอนที่สนิทกันตอนนั้นเขาเป็นไงบ้างคะ เอาจริง ๆ แล้ว
กับเขาไม่ได้สนิทกันถึงขั้นแบบมานั่งคุยเรื่องส่วน
ตัวกันนะคะเมื่อก่อนเนี่ยแต่ว่าอาจจะด้วยความที่เรา

เราอยู่ในสถานะที่ใกล้กัน

เด็กผู้หญิงที่ลักษณะคล้ายกัน
มันจะถูกคัดเลือกให้ไป
เทสงานที่เขาต้องการนึกออกไหม
งานนี้อยากได้เด็กผู้หญิงหน้าหมวย
โมกับตายเข้ารอบแบบนี้แล้วไปเจอกันในงานเนี่ยทุกครั้ง
พอตอนนั้นเนี่ยเราหน้าเหมือนกันหน้าเก่าเหมือนกัน
ก็เลยรู้จักกันแล้วก็เออไปไหนมาไหนเดินห้องเดินห้างอะไรอย่างนี้

สนิทกันได้อยู่แค่แป๊บเดียวนะแล้วเขาก็หายไป
แล้วเราก็เราเห็นแล้วแหละว่าเขาไปเล่นหนังไปอะไรอย่างนี้
เราก็คิดว่าเขาแบบเขาก็มีทางของเขาไปในทางที่ดีอะไรอย่างนี้
ใช่ใช่เมื่อก่อนเมื่อก่อนจะมีอยู่ไม่กี่คน
มีโมมีตายแล้วอีกคนนึงชื่อเจเจซึ่งเขาน่าจะไปอยู่เมืองนอกแล้ว
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตกใจไหมคะตอนที่แบบภาพโดนแชร์เยอะมาก
ตกใจค่ะเพราะว่าเอาจริงแล้วอันนี้สิ่งที่โมรู้สึกว่าไม่ค่อยโอนะ
แล้วก็รู้สึกว่าไม่ค่อยอยากให้ไปทำกับใครอีกคือถ้าเราเจอคนลักษณะแบบนี้
อยากจะให้คำนึงถึงว่าถ้าวันหนึ่งเขาหายถ้าเกิดเขาเป็นลูกหลานเรานะ
ถ้าวันหนึ่งเขาหายแต่เขาต้องย้อนกลับมาดูว่ารูปภาพเขาแบบล่าสุดเนี่ย
มันถูกตีแผ่ไปทั่วเลยอะตรงนี้มันจะเป็นปมที่ทำให้เขาไม่หาย
มันมีภาพไปแล้วอะค่ะจริงอยากจะให้ตรงนี้มันเป็นเรื่องส่วนตัว
มันเป็นความส่วนตัวของคนไข้อะค่ะไม่ค่อยอยากจะให้ไปลุกล้ำอะไรเขามากมายอะไรอย่างเงี้ย
มันค่อนข้างเซ็นสิทีฟเหมือนกันอืมตกใจค่ะแต่ว่าเราเราเข้าใจอะ
เข้าใจที่มาที่ไปเพราะเอาจริงแล้วมันก็มองกันไม่ยากว่าหลายอย่างมันเกิดจากอะไร
แล้วก็ต้องพยายามที่จะช่วยเหลือกันแบบแบบสุดเลยอะค่ะต้อง พูดตรงนะ
เท่าที่โมเคยฟังฟังมาเขาคิดคนที่หวาดกลัวหรืออะไรอย่างนี้ค่ะ
เขามีความรู้สึกลึกๆว่าสังคมทำร้ายเขา เพราะฉะนั้นสังคมต้องไม่ทำเพิ่ม
ต้องไม่ทำอะไรที่เขารู้สึกว่าเขาถูกทำร้ายเพิ่มเติมอย่างเช่นการ
อันนี้มันห้ามกันไม่ได้แล้วรูปที่เผยแพร่ออกไปแล้วเนี่ยมันมันห้ามไม่ได้แล้ว
แต่ทีนี้หลังจากนี้ถ้าขอได้ก็คืออยากจะขอความร่วมมือว่าให้ใช้รูปเขาที่มันสวย
เวลาเขาย้อนกลับมาดูเนี่ยเขาจะได้รู้สึกว่าเขาไม่ได้แปลกแยก
หรือเขาไม่ได้รู้สึกว่าเขาเป็นตัวนั่งเกียรติของสังคม
ตรงนี้มันสำคัญมากที่จะทำให้คนเนี่ยกลับไปเป็นเหมือนเดิมได้หรือเปล่าอะค่ะ
ก็อยากจะให้คำนึงถึงตรงนี้ด้วย
ใครก็ตามที่ไปคอยซ้ำเติมว่าอย่างนู้นอย่างนี้อะไรก็ตามนะคะ
อาจจะเป็นคนที่เคยพบเจอเขาหรืออะไรอย่างนี้
บางทีก็ปลายเหตุแล้วพฤติกรรมเขาจะเป็นยังไงก็ตามนะคะ
อย่าไปทุบตีเขาอย่าไปทำร้ายเขา
อยากให้เข้าใจว่าถึงต้นเหตุว่าคนเราถ้ามันไม่มีเหตุผลมันไม่มีความรู้สึกเคยผิดหวังรุนแรงหรืออะไรอย่างเงี้ย

เพราะฉะนั้นก็อย่าไปถือสาเขาดีกว่า
แล้วก็อยากให้ทุกคนช่วยกันเท่าที่จะช่วยได้นะคะ
อย่าไปใช้อารมณ์กับเขาถ้าไปเจอเขาอย่างเราเข้าใจนะบางทีเขาแบบไปขอเงินหรืออะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็พยายามอย่าไปใช้กำลังกับเขาเลยให้ดึงเขาไปอีกตรงนึงก็ได้อะไรอย่างนี้ค่ะฝาก

มันค่อนข้างจะควบคุมยากเราไม่ได้อยู่กับเขาตลอด
วกกับเราไม่รู้ว่าเขาจะไปไหนไม่รู้ว่าจะไปทำอะไร
เราไม่รู้ว่าตอนนี้พื้นฐานความคิดมันเป็นยังไงละ
ก็ทีนี้ก็ต้องฝากคนอื่นแล้วล่ะที่อาจจะไปพบเจอหรืออะไรอย่างนี้ค่ะ
คุยกับญาติญาติก็เห็นพ้องต้องกันไปในทิศทางเดียวกันว่ายังไงต้องรักษา ต่อเนื่องไปเรื่อยค่ะ
ระยะเวลาเราทราบไหม
เวลาเนี่ยมันตอบกันยากนะคะมันแล้วแต่สภาพจิตใจคนเราอะไรอย่างนี้ค่ะตรงนี้ก็ยังตอบไม่ได้

เราต้องมีความหวังค่ะเราต้องมีความหวังกันทุกคนค่ะ
การมีความหวังอะไรพวกนี้มันมองว่ามันเป็นพลังบวกไปส่งส่งไปถึงเขานะส่งไปถึงทุกคนแหละ มันก็ อืมคือหลาย ๆ อย่างมันจะเป็นไปได้หรือเป็นไปไม่ได้ มันอยู่ที่ความหวังเราด้วยอะ
ถ้าเราคิดว่าเฮ้ยมันไม่น่าหายมันเป็นไปไม่ได้มันก็จะเป็นอย่างนั้นแหละค่ะ
เบื้องต้นคือไม่ต้องการเรื่องปัจจัยเรื่องเงินแต่ว่าต้องการกำลังใจ
ในส่วนของเรื่องเงินตอนนี้ยังนะคะไม่ต้องไม่ต้องห่วงทางนี้เลยไม่ต้องห่วงเลยเราเราคิดว่า ทางญาติเขา ทางคุณหมอหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาประสานงานกันแล้วเขามีค่าใช้จ่ายพอ
แล้วก็ทางผู้ใหญ่หลายคนช่วยมาเนี่ยมันก็เพียงพอสำหรับการรักษาในระยะเบื้องต้น
นอกจากว่าในอนาคตข้างหน้าอยากจะทำอะไรพิเศษเพื่อเขา ซึ่งตอนนี้มันยังไม่จำเป็นนะคะ
ได้ถามถึงลูกหลานสองคนไหมคะว่าเออยังไง
อันนี้ขอให้เป็นเรื่องส่วนตัวเขาดีกว่าเพราะว่าบางเรื่องเนี่ยเราเราพูดไปอย่างที่บอกค่ะเมื่อวันหนึ่งเขาย้อนมาดู คนฟังแล้วมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับตัวเขาอะมันไม่ดีต่อสภาพจิตใจเขาอันนี้มันต้องแบบเอ่อ
คุณหมอบอกแล้วแต่ การฟื้นฟูของเขาเลยค่ะถ้าเขาตอบสนองได้ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็หายเร็วแต่ถ้าเขาเป็นไปอย่างช้าๆเพราะว่า อย่างหนึ่งต้องเข้าใจว่าคนที่เคยผ่าอุ้ยโทษค่ะโทษค่ะเคยผ่าสมองเนี่ยมัน มันจะมีเอฟเฟกต์จากการรถชนแล้วไปผ่าสมองด้วยมันอาจจะอาจจะยาวหน่อยหรืออาจจะฟื้นฟูได้เร็วก็ เราก็ต้องเผื่อเผื่อใจไว้ด้วยว่าถ้ามันจะ
ก็ต้องก็ต้องสู้กันต่อไปก็ต้องก็ต้องทำ โมได้ข้อคิดเตือนใจอะไรไหมคะกับเหตุการณ์ครั้งนี้ ข้อคิดเตือนใจสำหรับโมเนี่ยโมว่าโม โมคงพอรู้พอทราบมาอยู่แล้วล่ะจาก จากการที่โมมองคนในสังคมที่เขาเป็นแบบนี้นะคะ แต่โมคิดว่าสังคมควรจะได้รับอะไรจากตรงนี้ด้วยอะมันไม่จำเป็นจะต้องให้ คนบางคน มันเผชิญชะตาชีวิตมาเรื่อยๆเรื่อยๆจน
เป็นแบบนี้บางทีโมว่าถ้าเรารู้อยู่แล้วว่าลูกหลานเราคนใกล้ตัวเรามันเป็นยังไงอะเราแก้ไขได้เดี๋ยวนั้นก็ได้ไม่จำเป็นจะต้องปล่อยให้มาเป็นแบบนี้ก็ต้องยอมรับว่าอย่างบางคนเขามองเลยนะว่าเป็นเป็นบางคนคิดว่าเขาเป็นคนไม่มีค่าไปแล้วเราไม่จำเป็นจะต้องเอาชีวิตใครมาเป็นคนคนหนึ่งที่ไม่มีค่าบนสังคมนี้เลยอะค่ะ

ให้เขารู้สึกว่าเป้าหมายของเขามันอาจจะสำเร็จไปสักอย่างหนึ่งเขาก็จะมีความสุข เพียงแต่ว่าอาจจะต้องเราต้องคอยควบคุมเขาด้วยว่าให้ให้ใจเขามันไม่มาอินกับในวงการไม่งั้นเขาก็จะเสียใจอีก